สวัสดีค่ะตรวจสอบสภาพอากาศช่วงเย็นในรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันชิสานะคะ
ตลอดสัปดาห์นี้หลายคนยังคงเฝ้ากังวลเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพอากาศที่ย่ำแย่
ฝุ่นละอองฝุ่นควันพิษต่างที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
รวมไปถึงเรื่องไวรัสที่จะแพร่กระจายอยู่ในสภาพอากาศด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบกันหน่อยแล้วกันนะคะจากวินดี้
ตรงนี้นะคะจะเป็นการจำลองนะคะแล้วก็รวบรวมข้อมูลสถิติมา
ทำให้เราได้เห็นเรื่องของดัชนีคุณภาพอากาศที่อยู่บริเวณตอนกลางของประเทศ
ชัดเจนเลยนะคะพื้นที่สีเหลืองเข้มขึ้นไปเรื่อยจนถึงสีส้มหรือสีแดงนี่คือยิ่งเข้มมาก
ก็ยิ่งมีผลกระทบต่อสุขภาพต่อระบบทางเดินหายใจ
จะเห็นว่ามีจุดสีส้มมากหน่อยคือแถบกรุงเทพและปริมณฑล
แล้วก็ขึ้นไปทางเชียงใหม่แม่ห้องศรนั่นเลย
แน่นอนนะคะที่ในระยะนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้มีฝุ่นละอองสะสมเยอะ
เนื่องจากว่าอากาศจมตัวมีคุณภาพอากาศที่แย่ลมไม่ระบาย
เพราะฉะนั้นนะคะสังเกตดูแล้วว่าตลอดทั้งสัปดาห์นับตั้งแต่เย็นนี้ไปจนถึงวันที่สามมีนาคมเชียงใหม่
คุณภาพอากาศค่อนข้างที่จะอยู่ในลักษณะที่มีผลกระทบต่อผู้ที่มีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรง
เช่นเดียวกับกรุงเทพมหานครถ้าหากว่าดูแล้วนะคะเข้มกว่าด้วยซ้ำไป
ตลอดทั้งสัปดาห์นี้คุณผู้ชมคะใครที่ร่างกายไม่แข็งแรงนะคะ
ใครที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับปอด
รวมถึงผิวบอบบางแพ้ง่ายเนี่ยต้องเฝ้าระมัดระวังสุขภาพร่างกายของท่านให้ดี
ต่อเนื่องกันไปยาวก็หวังว่าเมื่อลมพัดมาเมื่อฝนตกลงมานะคะ
จะทำให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายแล้วฝนจะตกหรือเปล่าลมจะแรงไหมนะคะ
ตรวจสอบกันจากแผนที่ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ในระยะนี้นะคะคุณผู้ชมมวลอากาศเย็นจากจีนที่เคยแผลลงมาปกคลุม
ก็เคลื่อนคล้อยหายออกไปห่างออกไปเรื่อยทำให้ความเย็นเนี่ยไม่ค่อยลงมาปกคลุมเท่าไหร่นัก
แต่ยังคงมีความเย็นที่สะสมอยู่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
โดยเฉพาะใครอยู่ยอดดอยยอดภูจะสัมผัสอากาศเย็นได้บ้าง
แต่ในเมื่อไม่ค่อยเย็นแล้วลมตะวันออกที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทย
ก็อ่อนกำลังลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ทำให้คลื่นลมในทะเลอ่าวไทยแล้วก็อันดามันไม่ค่อยสูงมากนัก
ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ระยะนี้ใครอยากจะหนีฝุ่นควันลงมาเที่ยวใต้ก็ถือว่าเหมาะเหมือนกัน
เพราะว่าสภาพอากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ